มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุหกสิบปีเธอเสียชีวิตในสภาพเปลือยกายอยู่ในบ้าน
แต่สิ่งที่ต้องสงสัยที่สุดก็คือสามีเนี่ยหายไปจากบ้าน
ล่าสุดติดต่อมาแล้วนะครับ บอกว่าจะเข้ามอบตัวเหมือนกัน ค่ะ
แต่ก็ยังไม่มา เอาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่เป็นห้องนอนบนชั้นสองของบ้านในซอยเพชรเกษมเก้าสิบเอ็ด
ตำบลสวนหลวงอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
นางลำยวนสังคมอายุหกสิบปีนะเสียชีวิตในสภาพเปลือยกาย
อยู่ที่พื้นข้างเตียงนอนที่หน้าเนี่ยมีร่องรอยลักษณะเขียวช้ำ
มีเลือดออกปากออกจมูกที่หน้าท้องกับที่เข่ามีรอยผู้พอง
เหมือนกับถูกความร้อนรนเข้าไปนี่ลักษณะแบบนี้นะครับ
ลูกสาวของ นางลำยวนเนี่ยบอกว่าช่วงแปดโมงเช้าเมื่อวานนี้
จะมารับแม่ไปขายของนะแต่เห็นประตูบ้านเนี่ยล็อก
ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะหรือแม่ไปขายของแล้วก็พยายามโทรหาแม่
แล้วก็โทรหาสามีใหม่ของแม่ด้วยชื่อนายมานัทชื่อเล่นชื่อเตย
อายุเจ็ดสิบปี แต่ไม่มีใครรับสายเลย เลยรู้สึกผิดสังเกต
ก็งัดบ้านเข้าไปดู พองัดเข้าไปดูอ้าวแม่เสียชีวิต
บนห้องนอนบนชั้นสอง ปกติแม่อยู่กับในเตยสามีใหม่
แค่สองคนเท่านั้นอยู่ที่นี่มาสิบปีแล้ว ตอนที่เจอศพเนี่ยไม่
เจอสามีใหม่ของแม่รถที่จอดอยู่หน้าบ้านกับโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็ทรัพย์สินต่างเนี่ยเท่าที่รู้คือแม่มีเงินสองหมื่นบาท
เป็นรายได้จากการเก็บค่าเช่าหอพักก็หายไปทั้งหมด
ที่ผิดสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือเสื้อผ้ามีเสื้อผ้าตกอยู่ที่หน้าห้องน้ำ
มีสายไฟอยู่ที่ราวบันไดนี่นะฮะหลักฐานในที่เกิดเหตุ
เธอก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาตรวจสอบนะครับ
นี่ลูกสาวของผู้ตายนะครับเบื้องต้นตำรวจมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
หลักฐานต่างเนี่ยพบร่องรอยตามร่างกายลักษณะถูกทำร้ายอยู่หลายจุดนะฮะ
ตอนนี้ส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลสิริราชนะครับ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง
คดีนี้อยู่ที่สพกระทุ่มแบนนะฮะ
จุดสำคัญก็คือต้องตามตัวสามีของผู้ตายเนี่ย
มาสอบสวนให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะหายไปจากบ้านเหมือนกัน
วันนี้คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราไปตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
บ้านหลังเกิดเหตุนะฮะนี่วันนี้ปิดเงียบเลยนะครับ
ล็อกกุญแจอยู่อย่างนี้เพื่อนบ้านบอกว่าสามีภรรยาคู่นี้เนี่ย
ก็คือนางลำยวนผู้ตายกับในเตยสามีใหม่ของเขาเนี่ย
ที่เขาอยู่กันมาเป็นสิบปีที่บ้านหลังนี้ความจริงเขาเป็นคนดีมากนะ
ไม่เคยเห็นทะเลาะอะไรกันเลยไม่ดื่มเหล้าเมายาด้วย
ตัวในเตยเองนี่ก็อยู่กับนางยวนมาสิบปีแล้วเป็นสิบปีแล้ว
ทุกเช้าในเตยเขาจะขับรถกระบะพานางยวนไปขายของ
แต่สองสามวันที่ผ่านมารถกระบะของทั้งคู่เสีย
ลูกสาวนางยวนเนี่ยเขาก็จะมารับแม่ไปขายของ
แล้วตอนค่ำเนี่ยจะมาส่งแม่ที่บ้าน
เพื่อนบ้านบอกกับเรานะครับบอกว่าช่วงบ่ายของเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับ
เห็นในเตยฝ่ายสามีเดินออกไปซื้อกับข้าว แล้วไม่ได้กลับมาที่บ้านอีกเลย
จนกระทั่งคืนสามสิบเอ็ดกรกฎาคม เห็นนางยวนยืนอยู่หน้าบ้าน
ตอนที่ลูกสาวมาส่งลักษณะเหมือนรอใครอยู่
จากนั้นประมาณสองทุ่มได้ยินเสียงคนเปิดน้ำอาบน้ำนะฮะ
เพราะว่าห้องน้ำของเพื่อนบ้านที่คุยกับเราเนี่ยห้องน้ำเขาอยู่ติดกัน
แต่ไม่ได้ยินเสียงทะเลาะกันไม่ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลืออะไรเลย
ไม่เห็นพี่ผมไม่เห็นเพราะประมาณสักสี่ห้าทุ่มผมก็เข้านอนกันแล้วไงเพราะผมกินเหล้าผมก็เข้านอนกันประมาณสี่ทุ่มผมก็
เข้านอนแล้ว ไม่ไม่ได้ยินเสียงนะพี่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยพี่ เปิดรั้วเปิดประตูอะไร ผมสองคนนี้เขาดูรักกันดีไหมหรือว่า สนิทไหมเคยเห็นไหม ก็ปกตินะพี่เพราะเขาก็ทำงานตอนเช้าเขาก็ออกประมาณตีสี่กว่าตีห้า
อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นอะใครออกออกไปก็ออกไปด้วยกันเนี่ยคือเขาจะออกไปประมาณตีห้ากว่าอย่างเงี้ยนะพี่
อันนี้ผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วพี่
ทีนี้ก็ต้องมาไล่ดูแล้วครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะแล้วในเตยสามีของผู้ตายเนี่ยเขาหายไปไหน
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับคุณแซคนัทวินได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
นาฬิกาห้าสิบสามนาทีนี่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับ
นี่คือในเตยนะฮะสามีของนางยวน เดินออกมาจากบ้าน
ใส่เสื้อสีขาวนะฮะกางเกงขาสั้นสีน้ำเงินใส่แว่นตาสะพายกระเป๋าสีขาว นะ
ตอนที่เขาเดินมามีอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกับเขาควักดูเงิน แล้วเงินไม่พอหรือยังไงก็ไม่รู้
นี่จังหวะตรงนี้นะฮะนี่เขาก็เลยเดินย้อนกลับไปเหมือนกลับไปที่บ้านใหม่
จากนั้น สิบห้านาฬิกาห้าสิบหกนาที สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับเมื่อสองวันก่อน
ในเตยเดินออกมาจากบ้านอีกรอบนึง แต่รอบนี้เดินยาวแล้ว
ยาวไปถึงนู่นหน้าปากซอย จน สิบห้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที
ภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าปากซอยจะเห็นวินรถจักรยานยนต์นะ
ขี่เข้าไปในหมู่บ้านคาดว่าในเตยเนี่ยน่าจะเรียก
เขาก็ขี่จากที่วินเนี่ยเข้ามาที่ซอยหน้าหมู่บ้าน
แล้วก็จะเห็นภาพในเตย นั่งซ้อนท้ายวินจักรยานยนต์รับจ้าง

ออกจากหน้าหมู่บ้านเลี้ยวซ้ายออกไปอย่างนี้
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ซอยสอนทองนะครับ
ซอยสอนทองตะบนอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
นี่ในเตยก็ซ้อนท้ายวิน เข้ามาที่ซอยนี้
หลังจากนั้นเนี่ยเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดในหมู่บ้าน
บ้านหลังเกิดเหตุนะฮะยี่สิบนาฬิกาสิบนาที
จะเห็นลูกสาวของผู้ตาย ขับรถเก๋งสีขาวมาส่งแม่ที่บ้าน
แต่ตอนนี้ในเตยเขาไม่ได้อยู่ที่บ้านนะ อ่าคือตอนเย็นๆเนี่ยเขาเขาออกไปอย่างที่เห็นน่ะ ค่ะ
ก่อนที่ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที รถเก๋งของลูกสาวที่ส่งนางยวนถึงบ้านแล้วเนี่ย
ก็ขับออกไปนี่นะฮะ
เราก็เลยไปที่จุด วินจักรยานยนต์รับจ้าง
ที่เขาขี่ไปส่งในเตยนะฮะ ได้เจอกับพี่วินคนที่อยู่ในภาพในกล้องวงจรปิดที่เขาเรียกนะฮะ
แล้วก็ขี่ไปส่ง บอกว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยเห็นในเตยมาก่อนเลยนะวันนั้นเนี่ยในเตยเนี่ยมาเรียกให้ไปส่งที่ซอยแห่งหนึ่งไม่ไกลจากหมู่บ้าน
ก็ห่างไปสักสองกิโลเมตร เราก็ให้พี่เขาช่วยพาไปดูหน่อย จุดที่ไปส่งตรงไหนอะไรยังไง
เพราะหลังจากเกิดเหตุภรรยาเขาเสียชีวิตในบ้านเนี่ยตัวเขาหายไปเนี่ยเอ๊ะมันมันยังไงกัน
วันนั้นเขาย้อนกลับมาตอนไหนหรือเขาอาจจะไม่เกี่ยวกับคดีหรืออะไรยังไง
บอกว่าจำได้หมดนะว่าใครเข้าออกตรงไหนอะไรยังไงเพราะว่าคนไม่เยอะมากแถวนี้
แล้วในเตยเนี่ยเพิ่งขึ้นวินเขาครั้งแรกนะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่แหละสามสิบเอ็ดกรกฎาคม
นี่มาทางนี้เลย พาแซคขึ้นจักรยานยนต์ไป
คุณแซคเองก็เห็นรถสายสืบนะฮะของสพกระทุ่มแบนเนี่ย
ค้นดูแถวนี้เหมือนกันในจุดที่คาดว่าในเตยเนี่ยจะหนีมา
แต่ก็ไม่เจอนะฮะ คือถามไปถามมาพบว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของเพื่อนในเตยนะครับ
เราได้คุยกับหลานของเพื่อนในเตยนะบอกว่าสี่โมงเย็นสามสิบเอ็ดกรกฎาคมเนี่ย
เตยมาที่บ้านหลังนี้จริงแต่ตอนนั้นเนี่ยคือหลานบอกมาหาตา
เพราะในเตยเขาอายุเจ็ดสิบแล้วนะฮะหลานบอกเขามาหาตาของเขานะที่เป็นเพื่อนเขาในเตย
แต่ตาไม่อยู่ในเตยก็เลยกลับออกไป จากนั้นหนึ่งสิงหาคมช่วงแปด เก้าโมงเช้า
ก็คือเมื่อวานนี้คือที่ลูกสาวจะมารับแม่ไปขายของ
แล้วโทรหาใครก็ไม่เจอบ้านก็ปิดเงียบแล้วงัดบ้านเข้าไปเจอแม่เนี่ยเสียชีวิตในบ้านเนี่ย
หลานของเพื่อนในเตยบอกว่าในเตยเนี่ยนั่งแท็กซี่สีฟ้าขาสีฟ้านะฮะเข้ามาอีก
มาถึงมาเปิดกระจกรถแล้วถามว่าตาอยู่ไหม
หลานบอกตาไม่อยู่ในเตยก็นั่งแท็กซี่ออกไปอีก
มาตอนช่วงเช้าประมาณเก้าโมงเช้า
นั่งแท็กซี่เข้ามาแต่ไม่ได้ลงจากรถ
มาหาลุงแต่ลุงไม่อยู่ลุงเดินออกไปแล้ว

แท็กซี่สีอะไรสีฟ้า

ครับแล้วเห็นหน้าตาเขาไหมตอนนั้น
ไม่ได้เห็นนะเขาก็ใส่แว่นใส่แมส
ใส่หมวกเขาเปิดกระจกเฉยแต่ไม่ได้ลงจากรถ
คือมันก็ต้องมีช่วงเวลาที่ผู้ตายเขาลูกสาว

แล้วในเตยที่ว่าไปหาเพื่อนแล้วไม่เจอแล้วกลับเข้าบ้านตอนไหน
เพราะเขามาอีกทีตอนเช้าอีกวันหนึ่งคือหนึ่งสิงหาคมก็แปดเก้าโมงที่มาหาเพื่อนอีกครั้งหนึ่ง

เช้าวันนั้นแหละที่ลูกสาวมาที่บ้านมารับแม่แล้วแม่เสียชีวิตบนบ้านตรงนี้นะฮะ

บอกว่าน้องชายเนี่ยตั้งแต่ไปมีครอบครัวก็คือไปอยู่กับนางลำยวนเนี่ยนะในเตยอายุเจ็ดสิบนางลำยวนอายุหกสิบนะฮะ
น้องชายก็ไม่ได้กลับมาที่บ้านเลยเดิมเคยมีเมียลูกนะอยู่ที่นนทบุรี
จากนั้นก็มาอยู่กับนางยวนที่สมุทรสาคร
ไม่ค่อยได้กลับบ้านเป็นสิบปีแล้วนะครับหลังรู้ข่าวก็ตกใจ
เหมือนกันว่าเอ๊ะ เมียของน้องชายตายแล้วน้องชายหายไปไหน ซึ่งไม่
ติดต่อมาที่บ้านของพี่สาวเลย
รู้เมื่อวานนี้มีคนเข้ามาพูดถาม บอกไม่รู้เพราะว่าเราไม่
เคย ติดต่อกัน อืม ไม่ยุ่งไม่เกี่ยวกันไม่อะไรกันทั้งนั้น ไม่นานแล้ว
นั้นเนี่ยแล้วก็ต่างคนต่างไป ไม่เคย ไม่มี ตอนนี้ศพของนาง
หนองพระองค์นะฮะหลังจากชนะสูตรเสร็จตามขั้นตอนนะครับ
ทางญาติญาติทางลูกสาว ยังไม่ขอให้ข้อมูลอะไรบอกยังช็อกอยู่
โดยเฉพาะลูกสาวบอกช็อกมาก มาส่งแม่ตอนค่ำตอนสองทุ่มคืนวันอาทิตย์
เช้าวันจันทร์จะมารับแม่ไปขายของเพราะตอนนี้รถแม่เสีย
แม่ไม่โทรศัพท์ก็ไม่รับบ้านก็ไม่ลงมาเปิดงัดเข้าไปดูเอ้าแม่ตายได้ยังไง
นี่ฮะ สพกระทุ่มแบนกำลังเร่งติดตามตัวในเตยอยู่นะฮะ
ถือว่าเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรนะครับ
มีข้อมูลว่าก่อนจะเกิดเหตุเนี่ย ทางผู้ตายเขาขอเลิกกับในเตยนะ
แต่ในเตยไม่ยอมเลิก แต่ต้องรอผลชนะสูตรอย่างละเอียดก่อนว่าเขาเสียชีวิตเพราะอะไร
ถูกทำร้ายหรือเกิดอะไรยังไงขึ้นเพราะว่า คือมันไม่มีภาพเหตุการณ์เห็นว่าในเตยเขากลับมาบ้านตอนไหนไง

ใช่ไหมแต่ตอนเช้าสายแปดเก้าโมงเขานั่งแท็กซี่ไปหาเพื่อนอีกรอบนึง
ซึ่งต้องไปไล่กล้องวงจรปิดต่อแต่ว่าล่าสุดสองทุ่มที่ผ่านมานะครับ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในเตยติดต่อมายังตำรวจแล้วนะ
ผู้ใหญ่คนหนึ่งบอกจะมามอบตัว แต่ขอเวลาทำใจก่อน
ถ้ามามอบตัวก็แสดงว่าก่อเหตุหรืออะไรยังไง